ไม่ว่าคุณจะเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาหรือจะเป็นบิ๊กไบท์เครื่องแรงเครื่องเร็ว
ก็ไม่ควรแซงแบบถนนเลนเดียวอะค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยมาก
แต่ก็เอาซะแขนขวาขาดเลยเหมือนกัน
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
หนุ่มอายุยี่สิบเจ็ดปีขี่รถบิ๊กไบท์มากับแฟนสาว

ทีนี้จังหวะเขาก็กะว่าเขาจะเร่งแซงรถบรรทุกไปวิ่งข้างหน้า

เจอรถพ่วงสิบแปดล้อวิ่งสวนมาพอดี

แต่คือแขนขวาขาดเลยค่ะ
ด้วยความเร็วแล้วก็ความแรงของการชนนั้นน่ะนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นก็มีทั้งกู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีเนี่ย
ที่มาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคนที่นอนอยู่บนถนน
เป็นถนนสุขุมวิทย์สายเก่าในตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงค่ะ
ที่เกิดเหตุมีนายธันวาน้อยนาฏอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

และเท้าข้างขวาก็มีบาดแผลลึกชะกันเกือบขาดเหมือนกัน
กู้ภัยเขาก็ต้องเอากล่องโฟมใส่น้ำแข็ง

ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนก็คือนางสาวจิราพรวารินสุข
อายุสามสิบแปดปีค่ะคนที่ขาขวาหัก
ซึ่งตอนที่กู้ภัยแล้วก็พลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะ
ทั้งสองคนยังคงมีสติแล้วก็รู้สึกตัวดี
ก็พาการประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ส้มดำของผู้บาดเจ็บล้มอยู่กลางถนน

โดยรถพ่วง สิบแปด ล้อ แล้วก็รถบรรทุก หก ล้อ
คู่กรณีเนี่ยจอดอยู่ไม่มีใครไปไหนเลย
คราวนี้ไม่ได้หนีก็ยืนรอนี่แหละค่ะ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคือนายจารุพงศ์หงแก้ว
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขากำลังบรรทุกดิน
จะเอาไปเทในจุดที่มีการก่อสร้างขยายถนน

ทีนี้เขาก็ขับมาดีปรากฏว่าเห็นนายธันวา
ขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับแฟนสาว

มันหลบกันไม่ทันจริงก็เลยเฉียวชนกันจนแขนขาดแบบนี้ค่ะ
แล้วผมก็แล้วแซงออกจากตูดรถหกล้อแล้วผมก็เนี่ยกำลังวิ่งสวนมาคันเดียวลงๆอ้าวมาเจอผมจ้าเอเลย หลบไม่ได้

ส่วนตัวรถบรรทุกหกล้อนะคะคนขับคือ

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็เขาก็เห็นเหมือนกันว่า
คนเจ็บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แซงขวาไป

กับที่รถพ่วงสิบแปดล้อสวนมาเนี่ย

ตำรวจสภบางประกงบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
แล้วก็ผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อหาข้อเท็จจริงในเหตุการณ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แขนขาดเลยนะ แขนขาดเลยมันมันแรงอะค่ะ

ไม่ถึงขั้นชนเต็มจนเสียชีวิต